อันนี้มันมีบอลเจ็ดสีบอลเจ็ดสีแล้ว ก็ โอ้ย นัดชิงดูอยู่
เทพศิรินสร้างประวัติศาสตร์ได้แชมป์ครั้งแรก เฉือนลูกเดียวมั้งพอ นิมิตเออ ครั้งแรกนะ อ๋อ
ซึ่งจริงรอบรองก็มันแล้วนะรอบรองเตะถึงจุดโทษอะพี่เบิร์
แต่ทีนี้เมื่อวานไอ้ในสนามมันก็สนุกนะแต่บนอัฒจันทร์
คุณผู้ชมสนามสุบอะเป็นไงมีแผงกั้นแล้วนะ
เขาแบ่งแฟนสองฝั่งอะให้อยู่ห่างกัน ค่ะฮะ
ปีนข้ามอะปีนข้ามแผงกั้นมาตีกันคุณผู้ชม
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ในสนามสุพัชลาสายครับ

แข่งขันฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนของโรงเรียนมัธยม สอง แห่งก็คือ โรงเรียนเทพศิรินทร์แล้วก็โรงเรียนโพธินิมิตรวิทยาคมครับ อย่างที่บอกคือในสนามเนี่ยเตะกันสนุกนะ สูสีเลย แต่ ครับ ใช่
บนอัธจันทร์โอ้โหเดือดกว่าในสนามอีก

ครับแล้วมีคนกลุ่มหนึ่งปีนข้ามไปดิ
จะเข้าไปชกต่ออีกฝ่ายแหมมาข่มซะขนาดนี้
มาด่าสักขนาดนี้แถมปลาขวดน้ำอีก อืม
มีคนอีกกลุ่มเข้าใจว่าเป็นครู
ของทั้งสองโรงเรียนนะมาช่วยกันห้ามไว้ครับ ครับ
คลิปนี้เนี่ยเพจนักเรียนเทพศิรินมาโพสต์นะ
นักเรียนเทพศิรินนะบอกว่าอยากให้มีการคุมพฤติกรรมกองเชียร์
ทั้งที่เป็นนักเรียนในโรงเรียนและก็สิทธิ์เก่าด้วยให้มันดีกว่านี้

ถ้าโรงเรียนใดเนี่ยมีการก่อเหตุวิวาทแบบนี้ควรต้องรับโทษแบน
ไม่ให้มาดูในสนามในครั้งต่อไปครับ
ส่วนผลการแข่งขันอย่างที่พี่เบิร์ตบอกครับเทพศิรินก็คว้าแชมป์ไปนะ
เป็นฝ่ายชนะโพธินิมิตรวิทยาคมไปหนึ่งต่อศูนย์ครับ